เมื่อวานเกาะติดตั้งแต่ตอนที่เปิดประชุมรัฐสภาตอนเก้าโมงครึ่ง
คือเราก็เห็นบรรยากาศมาตลอดแหละ

ข้างในสภาเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ข้างนอกสภากลุ่มมวลชนพอเขารู้แล้วเนี่ย

แล้วก็มีการจุดพลุสีพลุแฟร์ปลากระเทียม
ดูบรรยากาศด้านนอกช่วงนี้หน่อยละกันค่ะ
มาเลือกทำไม

อย่าเลย มึงเห็นประชาชนไหม
ชาชนเขาต้องตื่นมาแต่เช้าแหกตามาเลือกเลือกแล้วพวกมึง
เป็นแบบนี้ มึงสงสารประชาชนไหม
เห็นแก่ตัว คิดเห็นอย่างไร

เสียใจอะ
ประตูหน้าอะไรไม่ยอมมันประชาชนไม่ยอมมันอยู่แล้วไม่ยอมมันทำไม
คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศใช่ไหมคะ
คือกลุ่มคนที่มาเชียร์มาสนับสนุนเขาก็รักของเขานั่นแหละ

พอสารรัฐธรรมนูลมีมติออกมา
ยุติการปฏิบัติหน้าที่ก็เลยมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ

พอกลุ่มมวลชนรู้ปั๊บสารรัฐธรรมนูล

และสองสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอชั่วคราว
วลชนก็ตะโกนด่าทอกันแบบนี้ค่ะ
บางคนร้องไห้เป็นลมเลยนะคะ
แล้วก็เคลื่อนขบวนจากเต็นต์ที่ศูนย์ราชการเกียรติกาย

มาตรงนี้ประชิดรั้วรัฐสภา
นี่เอาอะไรมาด้วยเนี่ยดอมอ๋อประหลัดขิกเหรอ ประหลัดขิกมาเนี่ย โอ้โห แท่งเลย
แล้วตำรวจต้องรีบปิดประตูรั้ว
และประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มมวลชนกลับไป
ไปอยู่ในบริเวณศูนย์ราชการกรุงเทพเกียรติกายเหมือนเดิม
นี่ค่ะก็ใช้เวลาอยู่ ตรงนี้เหมือนกันนะ ท่านประธานครับ
ไม่ต้องกระ เฮี้ยนกระหือรือครับเพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้า วัดก็ เข้าวัดไม่ ได้ฮะคือ พอเรารู้ แล้วแหละว่าเห็นพลัง มวลชน แบบนี้
บ่ายโมงครึ่งกลุ่มผู้ชุมนุม
มีการจุดพลุสีพลุควันพลุแฟน
เป็นการแสดงสัญลักษณ์แทนความโกรธแค้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็นำแผงเหล็กมากั้นไว้
แล้วก็ขอเพิ่มกำลังตำรวจควบคุมฝุงชน
มีการประกาศแจ้งห้ามชุมนุมในรัศมีห้าสิบเมตร

อย่างที่บอกว่าปลาประทัดกระเทียมสองร้อยห้าสิบนัด

โอ้โหดูควันขโมงเลย ใช่
คืออันนี้ช็อตนี้ถ้าเกิดเป็นตัดเป็นบรรยากาศในสภา
จะได้เห็นบรรยากาศทั้งแบบทั้งสองจุดเลย
ในสภาตอนนั้นคุณพิทายังไม่ได้ออกนะ
คุณพิทาก็ยังนั่งอยู่ในสภาเพราะว่าก็ยังมีกล้องจับคุณพิทาอยู่
แต่นี่บรรยากาศด้านนอกที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ไม่ใช่แค่พลุสีพลุแฟร์ปลาประทัดกระเทียมนะ
ยังมีการปริ้นใบลาออกมาเป็นดรีมมาเป็นปึ้งเลย
แล้วบอกว่าเนี่ยตั้งใจจะเอาใบลาออกให้สวได้กรอก
แล้วก็มีการโปรยใบลาออกด้วยค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยสักช่วงเที่ยงกว่าเกือบบ่ายเนี่ยนะคะ
คุณอำมารัฐโชคประมิตกุลอดีตสสก้าวไกลนี่แหละ
ก็ขับเบนส์มาเลยมาจ่อตรงหน้าประตู
เจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดประตูให้เพราะว่ากลัวไง
กลุ่มมวลชนจะบุกเข้าไปในสภา ทีนี้พอเข้าสภาไม่ได้ปั๊บเนี่ยอืม
ก็มีการถอยกลับไปนี่จังหวะนี้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมหมออ๋องอันนี้ช่วงสักประมาณ
บ่ายโมงบ่ายโมงยี่สิบห้าเนี่ยหมออ๋องปฏิพัฒน์

ออกมามาพบกับกลุ่มมวลชนชุมนุมอยู่รอบนอกใช่ไหม
แล้วก็มีการขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมชุมนุมโดยสงบ
ชุมนุมในพื้นที่ที่ทางกรุงเทพมหานครกำหนดไว้ในศูนย์ราชการเกียรติกายด้วย

ก็คุยกับทั้งหมดแหละครับดูความเรียบร้อยของทางสภา
ยังไม่รู้เลยเพราะประชาชนมีหลายกลุ่มเนาะ
เดี๋ยวเยี่ยมเยียนกันก่อนว่ามีใครมาจากไหนบ้าง
นะครับระวังล้มนะครับผมระวังเหยียบกันล้ม ฟังเราหรือยังไงไหมคะพี่หรือว่าคุยกันยังไงไหมคะ ไม่หรอกครับคือทุกคนมันก็จะได้รู้กติกาเนาะอ่า
ไม่งั้นมันก็เราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกฝ่าย
นี่ค่ะคุณผู้ชม คืออันนี้ให้เห็นบรรยากาศด้านนอกนะ
ตอนช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งที่หมออ๋องออกมา
หลังประชุมสภาเสร็จแล้วเนี่ย
สสก้าวไกลเองก็ออกมาพบกลุ่มมวลชนค่ะ

แล้วก็ฝากถึงประชาชนทั่วประเทศ

ให้กำลังใจพักต่อไปด้วยนะคะลองดูบรรยากาศค่ะ
ผมคิดว่าทางสวเองก็คงมีความชัดเจนแล้ว
ว่าเขาต้องการที่จะสื่อสารอย่างไรต่อไปในสังคมนี้
ว่าเขาต้องการอะไรนะครับวันนี้ก็ถือว่าชัดเจนแล้วล่ะครับ
คงไม่มีอะไรที่ต้องสื่อสารกันอีกแล้วครับ
ก็เป็นหน้าที่ของพรรคต่อไปที่จะดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็ในการผลักดันนายกตามลำดับต่อไปครับ
อันนี้คุณโตโต้ปิยรัตน์นะฮะ
แล้วแถมบรรยากาศนิดนึงละกันคุณผู้ชม
คือการชุมนุมตรงอนุสวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินนะคะ
มวลชนเนี่ยเขาก็เดินทางมาคือมาจากทั้งหมดเลยนะ
ปักหลักมารวมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีการ
มีการทำกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ร่วมกัน
คุณนัตตี้คุณดรีมเดินทางมาร่วมชุมนุมครั้งนี้ด้วย

บอกว่าเดินทางมาตามเวลานัดของแก่นำ
อยากจะมาแสดงจุดยืนที่ชัดเจน
ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็แน่นอนค่ะ
เธอมียูทูปอยู่ใช่ไหมก็เตรียมที่จะพูดในช่องทาง
ของตัวเองอยู่แล้ว แล้วบรรยากาศโอ้เมื่อวาน ครับ
คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศของมวลชนนะ ตั้งแต่ช่วงเที่ยง ครับ
มาจนถึงช่วงเย็นน่ะนะคะ คือเมื่อวานนี้นอกจากสีส้มแล้ว
ก็จะเห็นว่าบรรดาผู้ชุมนุมนัดหมายกันใส่สีดำด้วย
เป็นการไว้อะไรเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของพวกเขานะครับ ครับ